กุญแจสำรองนะครับเข้าไปจุดไฟเผาเสื้อผ้าของเธอบนที่นอน
นี่เธอชี้ให้ดูที่เกิดเหตุนะครับ

เธอเนี่ยไปแสดงลิเกที่พัทยาครับ
โอ้โหเหลือแต่โครงนะที่นอนนะ
ผู้เสียหายเล่าบอกว่าเหตุเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
เธอไม่อยู่ครับไม่รู้ว่าไฟไหม้ด้วยซ้ำนะฮะ
ลูกสาวเธอไปที่บ้านนะครับ
ถัดไปก็โอ้โหแม่ไฟไหม้นะครับ
เชื่อว่าเป็นฝีมือของนายแป๊ะนะฮะ
หรือในแปะเนี่ยนะครับคาดว่าระหว่างก่อเหตุ
แปะเนี่ยคงจะกลัวว่าบ้านจะไหม้นะครับ
ก็เลยเอาน้ำสาดดับไฟก็ทรัพย์สินเสียหายไปเยอะแล้วล่ะ
เครื่องปรับอากาศข้างบนก็ไหม้นะฮะ
สำหรับในแปะเนี่ยเธอเจอกับผู้ชายคนนี้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
จากนั้นนะครับก็มาหาเธอที่บ้านอยู่เรื่อยประมาณแปดเดือนได้นะฮะ
จะให้เธอชงเหล้าแล้วก็คุยเป็นเพื่อน
ซึ่งนายคนนี้จะให้เงินเธอเนี่ยครั้งละพัน
ต่อมาด้วยความสนิทสนมก็ทำให้เธอมอบกุญแจสำรอง
ไปถือไว้ชุดหนึ่งนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับหลังเกิดเหตุนางต้อยซึ่งเป็นภรรยาของในแปะหรือในแป๊ะเนี่ยนะ
โทรมาขู่เธอบอกว่าถ้าเจออยู่ด้วยกันอีกเดี๋ยวจะยิงทั้งคู่เลย
อ้าวนะฮะผู้สื่อข่าวนะครับนะครับก็ลงพื้นที่ไปทำข่าวที่บ้านนางสาวเจี๊ยบปรากฏว่า
ในแป๊ะเนี่ยหรือในแปะเนี่ยโทรมาหานางสาวเจี๊ยบพอดีเลยนะ
แล้วยอมรับว่าเป็นคนลงมือเผาเองตอนนั้นเดี๋ยวจะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดให้
แล้วก็ออกมานะฮะพบเพื่อมารับเงินนะ
แต่นางสาวเจี๊ยบบอกไม่เอาแล้วกลัวแล้วกลัวสิ่งที่ไม่ปลอดภัยจะเกิดขึ้น
ก็เดี๋ยวให้ตำรวจดำเนินไปตามขั้นตอนของกฎหมายดีกว่าครับ